เอาคุณขาไปต่อกันที่เรื่องราวความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้บ้าง
คุณแอฟทักษะออนแล้วก็น้องปีใหม่นะคะ

ควงกันออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วก็ตอนแรกแม่แอฟบอกกลัวเหมือนกันว่าจะงอแงต่อหน้ากล้องหรือเปล่า
แต่ค่ะคุณออกมาสู้กล้องซะงั้นค่ะ
ไม่งอแงเลย ดูลีลาหน้ากล้องซะก่อนแล้วก็ไม่งอแงด้วยนะคะ
เธอทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นขวัญใจลุงป้าน้าอาไปในทันทีเลย
ตอนนี้โตขึ้นพูดเก่งขึ้นชอบร้องเพลงนะคะ
บอกเลยว่าคุณแม่แอฟเนี่ยฝากขอบคุณทุกคนเลยที่รักแล้วก็เอ็นดูลูกสาวตัวน้อยของเธอค่ะ
ตื่นเต้นกว่าเวลาตัวเองทำงานหลายสิบเท่าค่ะ
อาจจะเหนื่อยก็เริ่มแบบว่าเริ่มไม่ค่อยยิ้ม
จริงมีมานานแล้วค่ะมีเรื่อยค่ะ
แต่ว่าก็เราก็พิจารณาเลือกเอาลักษณะงานที่คิดว่าปีใหม่น่าจะชอบค่ะ
เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ไม่อยากให้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาทำงาน
อันนี้ก็คือเหมือนพาเขามาเที่ยววันปกติค่ะ
ตอนนี้น้องเป็นขวัญใจมากเลยนะ

ในฐานะแม่ก็ถ้าเกิดใครให้ความเมตตาลูกเราเราก็ขอบคุณมากค่ะดีใจค่ะ
ลูกคนแรกนะคะกลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปแล้ว
ทีนี้หลายคนถามถึงลูกสาวคนที่สองอยากให้มีลูกสาวหรือเปล่านะ
อันนี้ก็ไม่รู้หรือว่ามีลูกชายอันนี้ก็คงได้หมดนะคะสำหรับบ้านนี้
แอฟค่ะเผยว่ายังไม่ได้วางแพลนนะคะเพราะอยากจะทุ่มเวลาทั้งหมดเนี่ยให้กับลูกสาวคนนี้ก่อน
เพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวัยที่แบบช่างจดช่างจำคุณแล้วก็นำมาเรียนแบบด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้คนนี้กำลังแบบต้องการความความรักความใส่ใจแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเป็นช่วงที่เรียนรู้เร็วมากแล้วก็อยากจะประกบเขาอะค่ะ
ก็เป็นช่วงที่ชอบมีพฤติกรรมเรียนแบบเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องพยายามเลือกสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม
แอฟคิดว่าการสอนที่ดีที่สุดคือการทำให้ดูเป็นตัว